ไปตามกันต่อหน่อยสำหรับกรณีครูเอ็มกับครูแนนสองสามีภรรยาที่เป็นครูเหมือนกันเนี่ย
แล้วก็ถูกฆ่าจัดฉากตอนแรกข่าวออกมาเหมือนว่าทะเลาะกัน
แล้วก็ฆ่าปาดคอกันเองแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าถูกฆ่าเพราะหวังจะชิงทรัพย
ก็คือรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ดูคาตินะคะซึ่งตำรวจทำงานเร็วมาก
ใช้เวลาไม่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมง ไป รวบตัวคนร้ายได้ ใช่ ค่ะ
เรียกว่าทันควันจริงเพราะว่ากำลังจะข้ามชายแดนธรรมชาติ
หนีออกไปอยู่แล้วที่เชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่รวบตัวกลับมาเสร็จปุ๊บ
เอากลับมาสนามบินดอนเมืองไปสอบที่ระยองเลยนะคะสุดท้ายเขาก็ยอมรับว่าเขาเนี่ย
ไม่ได้รู้จักกับครูสองคนนี้มาก่อนแต่เขาอยากได้บิ๊กไบท์
แต่ว่าแม่บุญธรรมของครูเอ็มผู้ตายเนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นแค่การ
ฆ่าเพื่อประสงค์ต่อทรัพย์หรือเป็นการฆ่าชิงทรัพย์ ค่ะ
แม่บุญธรรมบอกว่าเอ๊ะมันมีใบสั่งหรือเปล่า
เพราะว่าครูเอ็มผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาก็เคยมีหนี้
เรื่องของการเล่นพนันฟุตบอลออนไลน์
แม่ก็เลยสงสัยว่ามีคนอื่นที่เกี่ยวข้องกับการฆ่าหรือเปล่าเช่น
สั่งให้ผู้ต้องหาคนนี้มาฆ่า ค่ะซึ่งผู้ต้องหาที่ว่าก็คือนายสุภกฤษสุจาศรีหรือว่าไตเติ้ลนะคะ
อายุยี่สิบสองปีค่ะเป็นคนที่มาฆ่านายอโลชาสุภานิษฐ์หรือครูเอ็ม
ฆ่านางสาวปริยาพรเพียรงามหรือว่าครูแนนเสียชีวิตค่ะบ้านพักในหมู่บ้านที่อำเภอเมืองระยองในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราได้รับข้อมูลมาจากตำรวจหน้าห้องขังนะก็ถามแหละว่าไตเติ้ลเข้าห้องขังคืนแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เขาบอกว่า ไตเติ้ลกินอิ่มนอนหลับดีค่ะสีหน้าเรียบเฉยเป็นปกติไม่ได้มีอาการเครียดไม่ได้ร้องขออะไรเป็นพิเศษ
กับข้าวอย่างข้าวผัดกะเพราข้าวราดแกงก็กินฝีมือแม่บ้านในโรงพักครบทุกมื้อ
ตลอดทั้งคืนจนถึงตอนนี้ค่ะก็ยังไม่มีใครติดต่อมาเยี่ยมนายไตเติลเลย
รวมถึงทนายความของนายไตเติ้ลล่าสุดติดต่อเข้ามาบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเข้ามาพบที่ศาลจังหวัดระยอง
เอาคำให้การของไตเติลก่อนนะคะเพราะว่าตอนที่จับตัวได้เนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็พยายามถามเนี่ยที่สนามบินดอนเมือง
ผู้สื่อข่าวถามตลอดเลยว่าทำทำไมแรงจูงใจคืออะไรเขาก็ไม่ตอบค่ะ
แต่จากการสอบสวนไตเติลบอกว่าทำลงไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า สาเหตุของการฆาตกรรมครั้งนี้เขาบอกว่า
เอ็มติดต่อขายรถให้กับไตเติล
แล้วไตเติลรับซื้อในราคาสามแสนเก้าหมื่นบาท
คือครูเอ็มโพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้วันที่สิบเอ็ดตุลาคม
ว่าจะขายบิ๊กไบท์ดูคาติสีแดงคู่ใจ
ในราคา หกแสนห้าหมื่น ต่อรองได้ ค่ะ
แล้วไตเติลบอกว่าตกลงกับครูเอ็มแล้วที่สามแสนเก้าหมื่นบาท
มัดจำให้ครูเอ็มไปหกหมื่นบาทแล้วด้วย
แล้วตกลงกันว่า ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนจะเข้าไปรับรถดูคาติ

แต่พอถึงวันนัดรับรถค่ะ
ไตเติลไปเห็นโพสต์เฟซบุ๊คของครูแนนกับครูเอ็ม
เขียนเอาไว้อันนี้คือโพสต์ต้นเรื่องนะสิบเอ็ดตุลา
โพสต์แรกที่โพสต์ขายบิ๊กไบท์ดูคาติ

ตั้งราคาไว้ที่หกแสนห้าเขาบอกเขาเจรจากันแล้วอะ
วันจะเข้าไปดูของเห็นเฟซบุ๊คทั้งครูเอ็มครูแนน
เขียนว่าขายรถได้แล้วในราคาหกแสนห้าหมื่นบาท
เพิ่มเงินทีหลังเหรอหรือไปขายให้คนอื่นก็เลยโกรธ
ก็เลยไปบ้านครูเอ็มช่วงหัวค่ำก็ไปตามนัด แต่ไม่ได้ไปมือเปล่า
เป็นลักษณะแบบลูกโม่เป็นกระสุนขนาดจุดสามแปด
เหน็บเอวไปด้วย ระหว่างที่นั่งเจรจากันที่โต๊ะกลางบ้าน
ครูเอ็มก็เตรียมเอกสารการซื้อขายมามอบให้ไตเติลคือเซ็นโอนลอยให้แล้วด้วยนะคะ ค่ะ
เรียบร้อยแล้วก็ไม่รู้ว่าตกลงกันไม่ลงตัวอีท่าไหนค่ะ
เติ้ลหยิบปืนขึ้นมาแล้วเล็งไปที่หัวครูเอ็มเลยแล้วก็ยิงออกไปหนึ่งนัด
แต่ว่าครูเอ็มอะ เขาหลบทันคือด้วยความที่เจรจากันหน้าต่อหน้าแบบนี้ค่ะ
พอเอาปืนจอดแบบนี้ปุ๊บครูเอ็มหลบทันกลายเป็นว่ากระสุนมันไปเข้าหัวครูแนนที่ยืนหันหลังอยู่ค่ะ
หลังจากนั้นไตเติลก็ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่งเข้ากลางลำตัวครูเอ็ม
ซึ่งนัดนี้ไม่ได้ทำให้ครูเอ็มตายในทันที
ไตเติลก็เลยวิ่งไปที่ครัวหยิบมีดในครัวออกมา
แล้วก็ปาดคอครูเอ็มเขาบอกว่าปาดจนคอเกือบขาดนะคะ
หลังจากนั้นค่อยลากศพทั้งครูเอ็มครูแนนมาไว้ที่ชั้นสองของบ้าน
แล้วก็จัดฉากให้ดูเหมือนกับว่าสองคนนี้ทะเลาะกันแล้วก็ฆ่ากันตาย
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบท์ดูคาติสีแดงเนี่ยออกจากบ้านไปพร้อมเอกสารโอนลอย
กลับไปบ้านตัวเองนอนอยู่สามชั่วโมงไปนอนพักอยู่สามชั่วโมง
กลับมาที่บ้านครูเอ็มอีกครั้งตอนตีหนึ่ง
มาพร้อมกับกระดาษที่เขียนข้อความเรื่องของการตามทวงเงินทวงของอะไรกันเนี่ยนะคะ
แล้วก็มารื้อค้นทรัพย์สินเอาสร้อยคอทองคำเข้าไปอีกสองเส้น
เอาเงินสดเข้าไปอีกเกือบห้าหมื่นแปะข้อความเอาไว้เสร็จสับแล้วก็หนีไป
ทีนี้อย่างที่คุณเขมมาสอนบอกแม่บุญธรรมของครูเอ็มนางบรรทมเจริญผลอะ
เขาก็ยังยืนยันนอนยันเหมือนเดิมเหมือนวันแรกที่เขาให้ข้อมูลกับเรา
ว่าเขาไม่เชื่อว่าจะถูกฆ่าเพราะประสงค์ต่อทรัพย์
แต่เชื่อว่าน่าจะมีใบสั่งจากเจ้าหนี้โต๊ะพนันฟุตบอลเพราะว่าครูเอ็มเนี่ยเป็นหนี้อยู่หลายล้านบาท
แม่บุญธรรมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ค่ะว่าถ้าไตเติลประสงค์ต่อทรัพย์จริงอะ
ทำไมไม่ค้นบ้านแล้วเอาทรัพย์ไปตั้งแต่แรกอะ อื
กลับไปนอนอยู่ที่บ้านตั้งสามชั่วโมง ค่อยกลับมาใหม่ ย้อนเออถึงจะมาเอาทรัพย์สินของเขาไป
ถ้าประสงค์ต่อทรัพย์คงค้นบ้านเลอะเทอะเละเทะไปหมดแล้วหรือเปล่า
นี่แหละค่ะ คุณแม่บุญธรรมเลยบอกว่าอยากที่จะให้ทั้งสื่อทั้งเจ้าหน้าที่ตามสืบเรื่องนี้ให้ครบทุกมุม
จะได้รู้ว่านายไตเติลคนนี้มีพฤติกรรมในการใช้ชีวิตที่ระยองยังไง
แม่บุญธรรมได้ข้อมูลมาบอกว่าไตเติ้ลเองก็ติดหนี้การพนันเหมือนกัน ไม่มีเงินใช้เหมือนกัน ค่ะ
แล้วก็ไปรู้มาว่าครูเอ็มมีฐานะดีมีเงินเยอะเลยตัดสินใจก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
กรณีฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยแม่ว่า มันไม่ใช่สาระมันไม่ใช่ประเด็นเพราะลูกเคยแจ้งความและกาสินไว้ที่โรงพักเมืองระยองนี้แล้ว
เพราะเขาถูกครูฆ่ามาหลายเดือนก่อน ซึ่งที่แม่ช่วยเหลือเขามาแม่ก็อยากให้เขาแม่ไม่คิดว่าเขาได้เป็นหนี้เยอะ
แม่ไม่ได้คิดว่าเขาเข้าไปติดในวงจรนี้แม่ไม่รู้เพราะแม่ไม่รู้เรื่องวงจร การพนันบอลอะไรพวกนี้แม่ไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันยังไงแบบไหน
แต่สิ่งที่แม่เห็นคือลูกแม่ที่ตายเนี่ยกำลังจะไม่ได้รับความเป็นธรรมที่แม่ฟังจากผู้การภาคพูดนะ
เพราะครอบครัวแตกแยกเด็กก็จำเป็นต้องหาเงินใช้เอง ถ้าอันนี้ถ้าแม่พูดว่าถ้าเป็นครอบครัวแตกแยก แล้วต้องหาเงินใช้เอง คนทั้งประเทศไทยเนี่ยเขาก็มีครอบครัวแตกแยกเป็นล้านครอบครัวหลายล้านครอบครัว ถ้างั้นลูกเขาก็ต้องเป็นโจรกันหมดใช่ไหมต้องไปฆ่าผู้อื่นเพื่อยังชีพตัวเองใช่ไหม แล้วอย่างนี้สังคมมันจะมีให้คนดียืนตรงไหนอะเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้เกี่ยวกับที่ ไตเติ้ลเป็นคนเลวหรอก แต่แม่เข้าใจว่า
เขาทำเพื่อล้างหนี้จริงๆแม่เข้าใจอย่างนั้นเพราะว่าแม่รู้พฤติกรรมของครูเอ็มมาตลอด นอกจากนี้เนี่ยนะคะแม่บุญธรรมก็ยังบอกอีกด้วยว่าเมื่อคืนหลังมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จกลางดึกฝันถึงครูเอ็มกับครูแนนค่ะฝันเห็นครูเอ็มครูแนนมายืนอยู่หน้าบ้านสวมชุดขาวแล้วก็ยืนร้องไห้พูดกับเธอว่าแม่ครับผมเจ็บหัวผมเจ็บแผลที่คอที่ถูกทำร้าย
ขึ้นมา ทีนี้คนที่ฝันนะไม่ได้มีแต่แม่บุญธรรมนะ คนในหมู่บ้านหลายคนเขาบอกด้วยว่า เห็นครูเอ็มกับครูแนนยืนอยู่หน้าบ้านค่ะ ครูแนนมีแผลที่หัวเลือดไหล ส่วนครูเอ็มก็ยืนเอียงคอเหมือนคนคอหัก คนในหมู่บ้านบอกกลัวมาก อยากให้นางบรรทมเนี่ยแม่บุญธรรมเนี่ยเดินทางมาทำพิธีอีกครั้งได้ไหม เพราะเชื่อว่าทั้งคู่น่าจะยัง

คดีที่โหดเยี่ยมนะคะคุณผู้ชมตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นสุดท้ายได้ตัวคนร้ายแล้วเดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าจะขยายผลอะไรได้เพิ่มเติมหรือเปล่า